พาคุณผู้ชมไปเริ่มดูที่จังหวัดนครพนมกันก่อน
คุณผู้ชมก็มีการจัดเวียนเทียนเหมือนกันนะครับ
บรรยากาศภายในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารครับ
ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ย
โอ้โหเนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนนะครับ
ทั้งชาวไทยชาวลาวก็ติดกับลาวอะนะ
ก็จะมีคนเดินทางเข้ามาด้วยมาเวียนเทียนที่ฝั่งไทยด้วยนะครับ
ก็แห่กันมาร่วมเวียนเทียนนะครับเนื่องในวันวิสาขบูชา
โดยในช่วงสัปดาห์วิสาขบูชาครับ
ทางจังหวัดเองก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนร่วมรักษาศีลอนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม
แล้วก็มีการเผยแพร่แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดไปในตัวด้วยนะครับ
ก็มากันแน่นวัดเลยนะคะก็ไม่ต่างจากที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
พุทธศาสนิกชนนะคะพากันมาเข้าร่วมเวียนเทียนตามวัดต่างๆกันอย่างเนืองแน่น
โดยเฉพาะที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงหรือพระมหาธาตุแก่นนครเก้าชั้นค่ะ
ก็มีประชาชนแห่มาเวียนเทียนพร้อมทั้งนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา
ทางวัดเนี่ยยังได้เปิดไฟเต็มรูปแบบด้วยนะคะ
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนร่วมถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกด้วย
โดยตลอดทั้งวันจังหวัดขอนแก่นก็มีการจัดกิจกรรมสำคัญ
ทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง
รวมทั้งทำบุญตักบาทปฏิบัติธรรมและบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็มีพิธีเวียนเทียน
ใช่ไหมคะซึ่งนอกจากจะมีพุทธศาสนิกชนชาวไทยแล้วนะคะ
ที่ร่วมเวียนเทียนในวันวิสาขบูชายังมีชาวต่างชาติ
จำนวนไม่น้อยเลยไปร่วมเวียนเทียนด้วย
ซึ่งเรื่องนี้พระครูศรีสุวรรณพรเจ้าอาวาสของวัดนะคะเล่าว่า
วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในชุมชนมีชาวต่างชาติมาร่วมพิธีสำคัญทางศาสนา
อยู่เป็นประจำเลยซึ่งชาวต่างชาติส่วนใหญ่
ก็จะมาเรียนรู้และศึกษาพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ
ต่างชาติเขาชอบนะเพราะว่าบ้านเมืองเขาไม่มีแบบนี้ไง
พอมาเห็นเขาก็โอ้โหตื่นตาตื่นใจ ค่ะ
ขณะที่บรรยากาศภายในวัดเมืองยาลาก็คึกคักไปด้วยพุทธศาสนิกชนนะครับ
นำโดยนายอนุชิตตระกูลมุทุตาครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไปร่วมเวียนเทียนด้วย
แล้วก็ไปฟังธรรมเทศนาจากพระสิริปัญญาคุณรองเจ้าคณะจังหวัดยาลา
และเจ้าอาวาสวัดเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานเหมือนกันนะครับ
ก็มีการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนค่อนข้างจะเข้มงวด
เพราะว่าก็เป็นจังหวัดทางภาคใต้นะครับ
ซึ่งการเวียนเทียนตามวัดต่างทั้งสิบเจ็ดแห่งในพื้นที่ของยาลานั้น
ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากทีเดียวครับ
เพราะว่ารู้สึกมั่นใจในความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเอง
ไปดูบรรยากาศทางภาคเหนือกันบ้างค่ะ
ที่จังหวัดพยาวนายณรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็นำข้าราชการประชาชนและก็นักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ร่วมกันเวียนเทียนทางน้ำนะคะที่วัดติโลกอาราม กลางกว้านพะเยาอะค่ะ
โดยใช้ขบวนเรือพายพื้นบ้านกว่า สามร้อย ลำเนี่ยนะคะแบบนี้ยิ่งใหญ่มากค่ะ ครับ
กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยนะคะจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามสิบหกแล้ว
ทั้งยังนับเป็นหนึ่งเดียวในโลกอีกด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นในรอบหนึ่งปีด้วยที่เขาจะมีการจัดกิจกรรมเวียนเทียนทางน้ำแบบนี้
แล้วบรรยากาศดูสิฮะ แปลกตาดี
เป็นภาพมุมสูงให้ได้เห็นกันด้วยนะคะ

เขาบอกว่ากิจกรรมเวียนเทียนทางน้ำสามครั้งต่อปีเท่านั้น
ก็คือในวันมาคบูชาวันวิสาขบูชาแล้วก็วันอาสาฬหบูชาค่ะ

อยู่ที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศรครับ
คณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามสิบสาม
ไปร่วมกิจกรรมเวียนเทียนถวายเป็นพุทธบูชา
วิสาขบูชาก็ถือว่าเป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนานะครับ
โดยเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ประสูจน์ตรัสรู้และปรินิพาน

ต่อมาองค์การสหประชาชาติก็ประกาศให้เป็นวันสำคัญสากลของโลก
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ
ก็ยังไปกันได้เนอะหยุดต่อเนื่องจนถึงพรุ่งนี้